สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ วันนี้เราเป็นสามสาวมา
เพื่อความไม่ จ้ะ แม่หน้าเด็กมากตอนนี้พูดเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลา
เพราะว่าวันนี้เวลาเราจะน้อยกว่าปกติ
ซึ่งมาดูหน้าแรกเลยนะคะเห็นภาพ
ท่านนายกไหมคะพี่มาคะแอปค่ะแอปค่ะ
นี่นะคะเป็นการเปิดการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
กรุงเทพโคราชอันนี้เป็นเฟสแรกนะคะ
ก็จะหนุนเชื่อมโยงทุกภูมิภาคนี่ต้องโกยทรายกันอย่างนี้เลยนะฮะ

เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้นะคะ
ที่มหลักหินรัชกาลที่ห้าตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายหวังเสี่ยวเทา
ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูป
แห่งชาติจีนมาเลยนะฮะ
เป็นประธานในพิธีเริ่มการก่อสร้างโครงการร่วมมือ
ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย
และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ในการพัฒนาระบบไฟฟ้าระบบรถไฟความเร็วสูงไฟฟ้าอะไรแล้ว
เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค
ช่วงกรุงเทพน้องคายอันนี้เป็นระยะที่หนึ่งนะคะเอ้ยไม่อันนี้
หนองคายแต่ว่าระยะที่หนึ่งที่ท่านไปเปิดเนี่ย

เร็วแบบว่า สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วจริงพี่สองร้อย

โดยมี มันใช่ใช่ไหม มีท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยไปด้วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ไป
ผู้ตรวจการกระทรวงคมนาคมและท่านเป็นผู้รักษาการรถ
ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ไปด้วย

เป็นศูนย์กลางคมนาคมขนส่งลอจิสติกของภูมิภาคอาเซียน
โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพนครราชศรีมานั้น
ที่เราจะสร้างมีระยะทาง สองร้อยห้าสิบสองจุดสาม กิโลเมตร
วงเงินสร้างโอ้โหเยอะกว่าหลักกิโลเมตรเยอะนะครับ
เพราะวงเงินถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
สถานีหกสถานีนะคะสองร้อยกิโลเมตรเนี่ย
สถานีกลางสถานีดอนเมืองสถานีอายุทยา
สถานีสละบุรีปากช่องแล้วก็ที่นครราชศรีมาเลย
ความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแวบนี่
จะเปิดใช้ได้นะคะ

แต่ถ้ามีอยู่สถานีด้วย ปีสองห้าหกห้าได้ใช้ค่ะ มันหยุดไง
ซึ่งค่าโดยสารนะคะก็จะ ห้าร้อยสามสิบห้า บาทในช่วงนี้

จะเปิดประมูลปีหน้านี่จะสร้างเป็นช่วงไป

แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันล้านบาทคุณพระช่วย

เขาเรียกสถานีกลางไม่รู้ตรงไหน
แล้วตรงที่จตุจักรที่กำลังสร้างแล้วเป็นแบบว่า
เป็นเป็นหับของรถไฟฟ้าทั้งหมดสิ่งเลย

มาอยู่ตรงนี้อันนั้นคือรถไฟฟ้า
แต่ตอนนี้ถ้าสถานีรถไฟอันที่

เดี๋ยวจะหาให้ถ้าสงสัย ว่ามันอยู่ตรงไหน

เพราะว่ามันต้องออกไปนอกเมืองแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่สถานี
คือสถานีกลางคือสถานีดอนเมืองเขาพูดอย่างนี้แต่ตรงไหนของดอนเมืองเนี่ยยังไม่ทราบ
ไปถ่ายละครเขายงเขาใหญ่ ก็ นั่งรถไฟ ไป ไม่เป็นไรน่ารัก ดีแป๊บเดียว แบบว่าเออแฟบ เลยหอบ เสื้อผ้ากระเป๋ากันไป เฮ้ยไม่ เป็นไรได้โอเคก็ เหมือนอยู่เมืองนอกไงเราก็ ยังใช้ วิธีการ แบบนี้เลย แฟบ เออ อะแล้วแล้วไปลง แล้วไป ลงตัวเมืองโคราชแล้วต้องหารถนั่งมาเขาใหญ่ เว ลาขับรถไปได้ได้ได้ ใช่ใช่ คืออาชีพอาชีพอย่างเราเนี่ยมันมีของ ต่อรถเอาบอกทีมงานเอารถตู้มารับอย่างเงี้ ย โอเค ก็ให้ก็ให้ เขามารับ ง่ายกว่า ก็เนี่ย พอเวลา เขามี

ถ้าในกรุงเทพพวกชิดลมเพลินจิตอะไรพวกนี้หนูใช้รถไฟฟ้านะพี่
วันนี้ไงดิฉันทำงานอยู่ที่ พระขนง

เบียดแบบว่าเกือบจะมีอะไรอะไรกับคนข้างได้

ไม่เขาจะมาเบียดอะไรล่ะในเมื่อพอเวลาขึ้นไปทีไรนะแตกฮือทุกที

รถไฟฟ้านะปัญหาคือว่าคนยังไม่ลงแต่ว่าชอบมาจุกอยู่ตรงประตู
ถ้าหนูจะแบบแข็งใจเบียดเข้าไปนั่นก็จะมีที่ว่างระหว่างไอ้

เมื่อวันก่อนคุณแม่ที่ณเดชน์ไปขึ้นไง

อยู่บนรถไฟฟ้า บนรถไฟฟ้าคงแตกตื่นไหม
ถือถุงมะขามเทศด้วยนะถุงพลาสติก

มะขามเทศยังมีขายอยู่เอ็นดูนาง
นางก็ยืนพิงอยู่ตรงเสาคนก็ถ่ายรูปนาง

เราก็ขึ้นมอไซค์เรายังซ้อนเลย

อะพูดถึงเรื่องอากาศตอนนี้ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าโอ้หลายวันที่ผ่านมานี้อากาศเย็นอยู่นะคะ

หรือว่าทางเหนือเนี่ยอากาศหนาวเย็นมากอากาศหนาวก็โหดสังเวยไปแล้วสี่ศพด้วยกัน

ก็ลมหนาวเย็นเยือกชาวบ้านนะก็นอนตัวแข็งดับไปสี่รายในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ส่วนที่บนยอดดอยอินถนนก็สององศานะคะ
เหมือยขับก็โผล่ขาวโพลนักท่องเที่ยวก็ไปกันเต็มไปหมดเลยช่วงนี้นะคะ
ยอดดอยวัดได้ต่ำสุดก็สององศาที่กิวแม่ปานหนึ่งองศาค่ะ
หลายคนก็ไปเก็บภาพความประทับใจเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
ส่วนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเองก็เปิดเผยว่าเกิดปรากฏการณ์เหมยขาบที่บ้านหมันขาวนะคะ มีเหมย
ก็ที่เบาะรถนี่มีเกล็ดน้ำแข็งสีขาวโพนอุณหภูมิลบหนึ่งค่ะ
โอ้โห not bad เลยนะ
ลบหนึ่งองศานะขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานว่า
พายุโซนร้อนไข่ตั๊กนะคะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง

คาดว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคม
ส่งผลให้ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ค่ะ
โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสสตูล

ยังท่วมอยู่ พอเถอะ
ส่วนบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีน
ก็ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้
เริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าว
รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลมีอุณหภูมิสูงขึ้น
แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะ

ตัวเหม็นควันสุดๆเลยเพราะเราก็เคยผิง เราก็ผิง

แล้วก็เป็นแบบโดมอย่างนี้แล้วให้นั่งสบายอุ่น

อาทิตย์หน้าเราก็ไม่ได้ใส่อะไรเวอร์แล้วใช่ไหมคะ?

ว่าจะมาอีกรอกนึงหลังจากปีใหม่

หนูว่ามันอาจจะเป็นคล้ายแบบว่าเป็นตัวปล่อย
รถไฟความเร็วสูงก็เริ่มต้นที่จตุจักรบางซื่อครับ

รถไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคุณ คุณบอดี รถไฟฟ้าด้วยหนูว่า คุณบอดีใช่ใช่ใช่ไหม

ลางเต็มไปหมด จอด ส่งมากันเต็มเลยคุณอา

ครั้งนี้เราก็ไม่รู้นะบางทีเราก็โง่และซื้อ

จะถึงเส้นชัยกันแล้วมั้งตอนนี้เนี่ยนะคะ

หรือว่านายอธิวราคงมา
พร้อมแฟนสาวก้อยรัชวิน

วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมส่งนี้นะคะ
เพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ

ซึ่งเป็นวันที่ห้าสิบสองนะฮะ

แล้ววันนี้ก็จะวิ่งทั้งหมดสี่เซตด้วยกัน
ระยะทาง ห้าสิบสองจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ
โดยได้ออกสตาร์ทนะคะจากบ้านแมลงลำปาง
เมื่อเวลาประมาณตีสามยี่สิบนาที

อยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะบ้านโป่ง
ระยะทางทั้งหมด สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ

ที่บ้านแม่กาท่าข้าม
ตำบลแม่กาอำเภอปะยาวเจ้า

เส้นทางการวิ่งในวัน
นี้ช่วง สามถึงสี่ กิโลเมตร
แรกเป็นทางลงเนินเขา
หลังจากนั้นก็จะเป็นทางราบ
ซึ่งจะทำให้คุณตูนทำเวลาได้ดีขึ้น

พระเทพปริยัติมงคล
เจ้าอาวาสวัดจองคำ
ตำบลบ้านหวดอำเภองาว
ที่ได้มารอมอบเงินให้การ์ตูน
ที่บริเวณด้านหน้าวัด

ณจุดวิ่งครบ สองพัน กิโลเมตร

พระคุณเจ้าร่างกายเธอนี่เหล็กจริง

ก็ยังมีประชาชนเนี่ยมาให้กำลังใจพี่ตูนเนี่ย

นี่วิ่งตั้งแต่ร้อนฝนมาจนหนาว
นะสามฤดูกันเลยทีเดียว
ซึ่งอากาศเย็นถึง แปด องศาเซลเซียส

รายได้มาให้ ทำนาพี่

แล้วก็คืนให้สังคมทำโรงทาน

แต่ปกติแกวิ่งอยู่แล้วด้วยนะพี่เชษอะ วิ่งอยู่แต่ก็ไม่ได้

เขาเนาะนี่เขาก็มาช่วยดูสิได้ต้อง สิบสาม ล้านนะ จตุรงค์ได้สี่ล้าน จตุรงค์วิ่งระยะไม่ไกลแต่ไม่ไกลสำหรับสำหรับ ใช่เขาก็ไปวิ่งอย่างที่
พี่ตูนนะเพราะเขา ตอนนี้ได้ทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสอง ล้านแล้วนะ อยู่อยู่พะเยา ตอนนี้อยู่พะเยาอีกอีกแป๊บเดียวจะถึงละ อยู่พะเยา
เหลือไม่ถึง สองร้อย กิโลนะคะ เพราะเส้นทางทั้งหมดนี่คือ สองหนึ่งเก้าหนึ่ง กิโลเมตร
กิโลเมตรตอนนี้ไป สองพัน แล้ววันนี้ก็คงเกิน สองพัน ไปนิดหน่อย
พอหลังจากนี้ไปปั๊บนะเดี๋ยวคุณตูนก็จะมาร้องเพลงเหมือนเดิมแล้ว

ใครให้ทำอะไรก็ทำ ดีจังเลย
ไปทุกภาคก็เห็นแบบวิถีชีวิตทุกภาคไปเลยนะเนี่ย
รถเมย์รถเมย์รถเมย์มีข่าวดี
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ
ที่ร่วมสนุกกับเราเมื่อวานนี้นะคะ

จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าบาร์บีกอนชิ้นไหน

ก็ผู้โชคดีที่แสดงความคิดเห็นมาโดนใจทีมงานของเรามากที่สุด
ท่านรายชื่ออยู่บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โหมาคนละจังหวัดเลยดีจัง
นั่นแหละ ก็รับกาต้มน้ำบาร์บีคอนมูลค่า สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท สระบุรีสมุทรสงคราม
ไปคนละหนึ่งเครื่องเลยจ้า

พิเศษวันหยุดอยากทำอะไรดีอย่างนี้

คือเขาตกลงก็จะไปเที่ยวช่วงปีใหม่

พี่มดเขาติดธุระจริงหรือว่าเขาติดผู้ชาย

จองโรงแรมแล้วไปฮ่องกง

โอ๊ยไม่ไปได้ไหมไปวันเดียวเหมือนต่อรองกันไป

แบบสัญญาไม่เป็นสัญญาอะไรอย่างนี้

สิว่าพี่มดดำไม่ไปก็เอาแองจี้ไปแทนก็ได้

นี่ว่าปีนี้จะไม่ไปไหนเลยนะเนี่ย

แม่ไปมาเยอะมากจนแบบคุณแม่มีความรู้สึกแม่คิดถึงบ้านมาก

ใช่ไม่เอาแล้วอะจะไม่ไปไหนแล้วอะ ใน

ถีบไหม ไม่ถีบด้วยใช่ไหมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เอามาจะสิ้นปีแล้วนะคะ

ทุกปีก็จะต้องมีคำขวัญวันเด็กค่ะ
ซึ่งปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย

ก็บอกว่าเด็กไทยใส่ใจศึกษา

นะคะเป็นคำขวัญมาแล้วนะคะว่ารู้คิด
ก็โปรโมทนะเนี่ย สี่จุดศูนย์ ทุกอย่างอะไรอะไรก็เป็นแบบไฮเทค
แล้ว ก่อนต้องท่องนะเพราะเขาจะออกข้อสอบ ใช่ใช่ใช่เราเคยนะ อะไร สั้นลงนะ
ศึกษาดีมีงานใช้อะไม่ไม่ไม่
มันจะยาวกว่า จำแม่นมาก ไร้โลคาพาให้
และสอบได้ที่สองในการเข้า

ทำอะไรไม่ได้เลย เออนี่ตกใจมากเหมือนกันนะ
ทำไมจำได้ตอนนั้นนะใครหนอเป็นนายก
เยอะนะ ฉันสลิดค่ะถูกต้องค่ะ

เนี่ยนะเราไม่อยากให้เขาแบบว่า สี่จุดศูนย์ เลยอะ

สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกร

ถ้ามันไม่มีกลิ่นเนี่ยนะเราก็มีทางอยู่

คือแบบว่าเราทำนะเพื่อที่จะให้เรามีกิน
พอเหลือกินเราก็เอาไปขาย

แต่ตอนนี้ทำไมแบบไม่เห็นมีรัฐบาลไหนที่แบบสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรม
ได้เงินช้า ได้ น้อยมั้ง อืม อ้าวแล้วเธอลองคิดดูสิชาวนาญี่ปุ่นชาวประมงญี่ปุ่นมหาเศรษฐีทั้งนั้น เลยอาชีพ สงวน แต่ อันนั้น เทคโนโลยี เข้าไปไกลมากไงพี่ของ ใช่ เนาะเขามี ชีวิตที่สุข สบาย
เราไม่ได้ยังไม่มีอะไรสักอย่าง ซึ่งแบบว่าเราน่าเสียดายมากเลย
แล้วคิดดูสิชาวนานุ่งกางเกงกอมเด็กกับซองทำ

ท่องเที่ยวจีนนะคะไปเล่นพิเรนดึงหางช้าง
ช้างชื่อพลอยอุเทนอายุสิบเจ็ดปีแล้ว
เกิดอาการข้างเลยเรียกเลยไล่เตะนักท่องเที่ยว
ดับไปเลยคันหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บไปสอง
เหตุเกิดที่จังหวัดชนบุรีนะคะเป็นสวนผลไม้สามเหลี่ยมทองคำ

ที่เกิดเหตุนั้นก็พบว่าชาวบ้านและพนักงานก็มุงดูเหตุการณ์อยู่
เป็นจำนวนมากในบริเวณท้องร่องนั้นพบร่างผู้เสียชีวิต
ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อในฮียุนจีเนี่ยนะคะ
อายุ สามสิบสี่ ปี หัวหน้าไกด์ชาวจีนนอนเสียชีวิตอยู่
สภาพศพนั้นเลือดอาบหน้ามีรอยช้ำขนาดใหญ่ที่สวงอก
และสภาพนั้นน่าสยดสยองมากคือเละนั่นเอง
ส่วนผู้บาดเจ็บสองลายนั้นก็ส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
บริเวณเกิดเหตุนั้นแผงกั้นต่างล้มระเนละนาดเลยนะคะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตนั้นมีกระเป๋าสะพาย

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามควานช้างค่ะในอุยุงรำอายุ๓๒

ระหว่างที่ช้างกำลังพานักท่องเที่ยวกลับพะเนียดนั้น
ก็มีนักท่องเที่ยวคือมีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนด้วย
นักเรียนที่อยู่ข้างล่างนั้นดึงกระตุกหางช้าง
ทำให้ช้างโมโหแล้วก็วิ่งเล่นท่องเที่ยวซึ่งกำลังเดินอยู่
ทำให้นักท่องเที่ยวหนึ่งรายที่อยู่บนหลังช้างกระเด็นตก
คนนี้ก็บาดเจ็บไปอีกคนนึงเกาะแน่น
ตัวเองนั้นพยายามควบคุมช้างให้สงบลง

เมื่อเขาพุ่งชนและก็เตะนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
จนกระทั่งกระแทกพื้นแล้วนอนแน่นิ่งไป
เขาพูดปิดท้ายว่าเขาเลี้ยงพายอุเทนมาตั้งแต่เด็ก
นิสัยเป็นอย่างดีที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายใคร
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดอาการหงุดหงิดที่ถูกดึงห่างนั่นเองนะคะ

เสียใจด้วยนะครับโหมาตายต่างชาติต่างเมืองเลย
ตายทำไมทุกคนชมดิฉันฉันไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยว่าฉันสวยแล้วก็เป็นเด็ก

ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่แบบไปพักผ่อนที่เกาหลี

อากาศเย็นมาก กลับมาเลยค่ะคุณแม่ ก็นี่ไง กินกิมจิไง
กินกิมจินะขอบอกนะท้องเสียวินาศเลย

ก็มีวันหนึ่งทีมงานนะเลมีเนี่ยเขาก็พาไปกินใช่ไหมก็
กินกิมจิกินกินอย่างเงี้ยพอวันรุ่งขึ้นท้องเสียมากเลย
ท้องเสียมากเลยพออีกวันก็พาไปแล้วแล้วฉันก็บอกทีมงานบอก
ทำไมฉันท้องเสียจังเลยมันบอกกิมจิไงไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยกินพอกินแล้วก็ท้องเสียมาก ไปกินถึงต้นตำรับ
เสียใส่เขาได้ยังไง แต่มันก็อร่อยดีนะ
สองสามวันต่อมาก็ไม่ไปละ ท้องยังไม่ชินท้องยังไม่ชิน
ใกล้เทศกาลไม่ว่าจะเป็นคริสต์มัสอีกไม่กี่วัน
แล้วก็แน่นอนนะคะว่าอีกไม่กี่วันก็จะเป็นปีใหม่กันแล้ว
คิดที่จะไปช้อปปิ้งที่ไหนกันหรือยัง เอาหาของขวัญนะ โอ้ยตอนนี้
ให้กับคนรักเนาะหรือว่าคนที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายนะ
ก็สามารถไปนี่เลยค่ะข่าวนี้เอาใจพวกแอดเวนเจอร์
คนรักกีฬานะคะรวมทั้งขาช็อปทั่วฟ้าเมืองไทย
ชวนมากันเลยงานนี้นะฮะสปอร์ตเวิร์
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวลดกันนำจัดให้หนัก
จนคุณสาแก่ใจ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
พบกับสินค้าเสื้อผ้ารองเท้าและอุปกรณ์กีฬาประเภทต่างๆจากแบรนด์ชั้นนำ
ลดทั้งร้านนะคะสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พร้อมกับสินค้าช็อกแอนด์ซุปเปอร์ช็อกที่คุณต้องอึ้งอึ้งอึ้งอึ้ง
พร้อมกับรับคูปองเงินสดท้ายใบเสร็จสูงสุด สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
เมื่อซื้อสินค้าตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป แล้วก็รับของสมนาคุณอีกมากมาย
วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่สปอร์ตเวิร์ทุกสาขาทั่วประเทศด้วย
ก็คือในร้านสปอร์ตเวิร์ใช่ไหม ใช่รองเท้าเต็มเลยเนี่ย
ใครแบบจะเดินทางเอ่ยต้องมีรองเท้าคู่ใหม่อย่างนี้นะ
ไปดูชุดโยคะดีกว่า ลดต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะลดสูงสุดต้องเจ็ดสิบแน่
เดียวนะเล่นอยู่คนเดียวนะไม่ใช่เล่นกับใครนะ
เจออากาศหนาวเดี๋ยวมาดูหน้าเขาเดี๋ยวมาดูหน้า แล้วมากกี้กับป๊อกก็ใกล้แล้ว วันนี้มีแต่สาวๆบอกเลยว่าทุกคนชอบมากปลาหมึกเส้นปรุงรสคุณผู้ชมมีหลายแบบด้วยไงไหม เป็นบทมีทุกอย่างเลยอะก็จะมีแบบตัวเต็ มีทั้งเป็นแผ่นเป็นบท

แต่งเพื่อจะส่งท้ายปีใหม่ปีเก่ากันเลยทีเดียวนะคะต้อนรับปีใหม่
ตื่นเต้นไหมโอ้โห จิตใจ ตื่นเต้นมากๆใช่ ใช่ จำง่าย ดีนะวันคริสต์มาสเลยสิ ใช่ไหม คริสต์มาสอีฟ
จำง่ายดีนะแต่งงานวันครบรอบ ผู้ชายไม่ลืมแน่
อันนี้ไม่ลืมแล้วลืมโดนตบเออลืมมีปัญหาครอบครัวทุกคนนะฮะ
คนที่ลืมวันสำคัญนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะ
ที่ห้องบางกอกคอนเวนชั่นฮอลชั้น ยี่สิบสอง โรงแรมเซ็นทาราโรงแรมเขานะ
แต่งที่อื่นไม่ได้นะ โอ้โห นั่นแหละ
ก็จะถึงวันฉลองพิธีแต่งงานของคู่รักนะฮะ
หมื่นล้านกันเลยทีเดียวนะคะต้องยิ่งใหญ่อลังการอย่างสุดๆแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณที่รักดิฉันนะคะ รักพี่ม้าที่ซื้อ
ตามกำหนดการเลิกดีเริ่มไม่พอดีเงยขึ้นไปแล้วเห็นพอดี
เวลานี้นะสิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็น
ก็จะมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกอบพิธีสมรสพระราชทาน
ระหว่างมากกี้ราศี บารองชิก้านะคะแล้วก็ป๊อก พัดสอนกรจิราธิวัฒน์
งานแต่งครั้งนี้เราคนดังทั่วฟ้าเมืองไทยพร้อมกันมากแล้ว
ที่จะไปร่วมยินดีกับมากกี้แล้วก็ป๊อกค่ะ
ก็คิดว่าแน่นะฮะ
หลังจากนี้นะคะพอสามทุ่มปั๊บก็จะเป็นปาร์ตี้สุดจี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะ

ก็เรียกว่ามั่นใจเลยนะคะว่าปาร์ตี้ฉลองการแต่งงานครั้งนี้เนี่ย

เต็มที่ไปเลยค่ะมากกี้ นอกจากของพี่ปองพี่มากกี้

วันเดียวกัน แก้มกวินตาก็แต่งมานั้นเหมือนกันคุณ

เออใช่คือแน่นไปหมดเลยทีเดียว

แบบทุกคนหาช่างไม่ได้

อันนี้คือลุ้นให้น้องเขาเป็นฝั่งเป็นฝา
ห่วงไปถึงนู่น ห่วงไปถึงลูกแล้ว

ก็มีข่าวอยู่เรื่อยรักเลิกกัน
หลายครั้งแล้วนะคะตอนนี้คุณชายกับดีเจแมน
ตอนนี้คุณใบเตยเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าจำกัดนิยามความรักกับดีเจแมนเท่าไหร่

ตายจริงหรือเปล่าคะโงเห้งดีเหรอคะขอบพระคุณมากค่ะ

คุณแม่ เห็นลายทำไงได้
นี่ไม่เขาล่าสุดใบเตยเขาก็ออกมาเปิดใจนะคะ
ว่าความรักตอนนี้ยังไม่รู้เลย
อย่าเพิ่งถามนะคะใจเย็นกันก่อน

ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยถ้าให้นิยามความรัก
มันนิยามไม่ได้จริงไม่รู้ว่าจะนิยามยังไง

ฟังสบายแต่ทิศทางความรักก็น่าจะดีขึ้น

จะพาไปเที่ยวเป็นทริปแบบปุบปับนิดนึง

ใบเตยก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะพาไปเที่ยว
ใบเตยก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะพาไปไหน
แต่พี่แมนบอกว่าจะพาไปเที่ยววันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี้ค่ะ

เพราะว่าปีหน้าใบเตยจะลุยงานเพลงอย่างจริงจังแล้ว
ก็เนี่ยเอาแต่จะลุยงานแล้วเนอะแล้วก็ไม่
ในเพลงไม่ได้คำนี้นะมีอันนั้นด้วยนะ

เออเขากล่าวว่าจะมาช่วงเปิดช่วงปีใหม่คุณแม่แดน ให้สัมภาษณ์ว่าก็ก็เป็นอารมณ์ขำๆขันๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้รู้กัน
มาดูทายาทอันนี้ก็หลายหลายพันล้านไม่ใช่พี่หลายพันล้านเหมือนกันนะคะก็นี่ไงของชมพู่ไงคะ

ใครญาติทั้งเขาตั้งหน้าตั้งตารอดูน้องสายฟ้ากับน้องพายุเนี่ยว่าหน้าใจเป็นไง
เพราะว่าก็คุณแม่ก็ดังสักขนาดนั้นกับคุณพ่อน็อตนะครับ
มีพัฒนาการที่โตตามวัยหน้าตาน่ารักน่าชังขึ้นทุกวัน
คนที่รักเด็กนี่หลงเสน่ห์นี่ น่ารัก
ชมพู่เขาพาออกมารับอากาศหนาวเมื่อวานนี้
เผยคลิปวิดีโอนี่นะคะของน้องสายฟ้ากับอากาศหนาวครั้งแรก
น้องสายฟ้าหน้าฟินมากอากาศเย็นดีดีดดีด

ส่วนน้องสายฟ้านั้นชอบอากาศหนาวแน่เลยเพราะว่า
ไม่มีอาการงอแงเลยนะคะทั้งคู่เลยนะฮะ
คนนี้คนนี้แบบว่าดิ้นเลยนะเอ็นดูอากาศสดชื่น
อากาศดีนะฮะอย่างนี้เรียกว่าเด็กก็ยังฟิน
หน้าเหมือนพ่อนะคนนี้
แต่วันนี้มันไม่ค่อยจะหนาวแล้วนะมันก็ไม่ค่อยจะเย็น
ขึ้นมาสองสามองศาค่ะพี่แต่ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะ
สบาย สบาย อากาศชื่นใจใส่เสื้อแบบนี้ได้
ใช่ถ้าไม่ได้เย็นแบบนี้เราก็จะไม่ได้แต่งตัว

ดูเท่าไหร่ก็ดูไม่ออกเลยทำไมอากาศเกาหลีมันยังดี
ก็มีคนถามไลน์ถามเยอะ ผู้ชายที่ลงในไอจีคือใครคะ เออคุณแม่อะบอกเลยนิดนึง โชว์ เลยโชว์ ป๋อมโชว์ป๋อม ไม่เราเปิดดูดีกว่าเรา เปิดให้ดูดีกว่า เราเปิดให้ ดูดีกว่าเอ้ยเราเปิด ให้ดูดีกว่าเราเปิดให้ดูดีกว่า เดี๋ยวดิมันมันช้าช้าให้ทำไงล่ะอะไหนเปิดซิเปิดซิเปิดซิเออเขาเขา บอกว่าคุณแม่เปลี่ยนแฟนใหม่อีกแล้วอะไรหนูงงหนูตอบไม่ทัน แล้วค่ะ ไหนไหนเอามาดูซิ คุณแม่

สี่เทปพอเทปสุดท้ายเนี่ยนะฮะฉันก็เปลี่ยนผมเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนผมไปเรื่อย
ตรงนั้นก็เปิดผมมาและเสร็จแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยดิ
ขอถ่ายรูปหน่อยดิฉันก็แบบว่าไม่เคยเห็นบอกแล้วเขาก็ไปลงในไอจีของเขาว่า
สามสี่สิบปีที่รู้จักกันมาเป็นครั้งแรกที่เห็นเปิดผม
แล้วดิฉันก็เลยแคปรูปนี้ไปจุ๊บเข้ามา
เพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบอย่างนี้คือ
แล้วเนี่ยฉันก็เลยไปจุ๊บเข้ามาแล้วเขียนคำว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนของฉันในที่นี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนผม
รายการของบริษัทคุณไก่วรายุทธ์
น้องสาวมากสาวมากกว่าฉันสาวมาก
มาก น้องเคยเจอพี่เขาอยู่
อีป๋อมอีป๋อมหล่อนสาวมาก
เอางานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รื่นเริงถลงศกใหม่ค่ะโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์
ก็เชิญดื่มดำกับมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำเจ้าพระยา
ในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รื่นเริงเถลิงศพใหม่ค่ะในวันอาทิตย์ที่
ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ

ณสาราริมน้ำอิ่มเอ็มกับซีฟู้ดบาร์บีคิวสดใหม่
และบุฟเฟ่อาหารนานาชาติหลากหลายค่ะ

พร้อมกับตรึงตาไปกับการแสดงนาตะลีลา

สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร
ต่อ สามสองศูนย์สอง นะคะ หรือ สามสองหนึ่งสอง ค่ะ
ให้ดูนี่เลยนี่จะบอกนะอะไรที่มันเป็นไม่ใช่ของจริงเนี่ยนะ
มันก็จะโชว์หน้าโชว์ตาอย่างนี้
แต่อะไรที่มันไม่ใช่ของที่มัน